ไปดูข่าวแรกกันก่อนนะครับเจ้าของวัวครับโอ้โหเขาดีใจแบบสุดซึ้ง
หลังจากที่ได้วัวกลับคืนมา หลังจากที่โดนยึดไปเป็นของกลางนะครับคุณผู้ชม ทำไม
จังหวะที่เข้าไปเจอเจ้าวัวสุดที่รักเนี่ยนะครับจังหวะนี้แหละครับ
โอ้โหน้ำตาแทบหลังรินคิดถึงมาก เป็นวิ ตกลงคิดถึงมากหรือคิดถึงวัว
คิดถึงวัวไม่เกี่ยวอะไรกับพี่มาก นี่แหละครับนายปริชาสุกเกษม ค่ะ
วัวของกลางที่ถูกยึดไปกลับขึ้นมาครับก็กอดวัวที่เลี้ยงเอาไว้เลย
ด้วยความดีใจก่อนหน้านี้นะครับได้เข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมเลยนะ
ต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กรณีที่ถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกนำวัวห้าตัว
แล้วก็มีวัวเพศเมียที่กำลังตั้งท้องอีกหนึ่งตัว
เข้าไปเลี้ยงในที่ดินหมู่ที่ดินหมู่เจ็ดหมู่บ้านหนองบัว
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง
ของนางปฐุมเลิศบุรพาช่วงกลางคืนไง
จนเป็นคดีความกับเจ้าของที่ดินนะครับ
ก่อนที่ศาลจังหวัดระยองจะพิพากษาให้จ่ายค่าเสียหาย
แก่คู่กรณีเป็นเงิน สองพัน บาทเมื่อคดีสิ้นสุดแล้ว
โอ้โหมันน่าแปลกไม่ได้วัวของกลางคืนนะครับ

คิดกังวลอยู่ทุกวัน
ตอนนั้นคิดคิดคิดไปศูนย์ดำรงธรรมไปไหน
โดนตำรวจยึดวัวไปแล้วไม่ได้คืน สิบเอ็ด เดือน
เราไม่เคยเจอเคสวัวของกลาง
เราต้องไปดูตำรากฎหมายไปดูหลายอย่างมาก
เราก็มาไล่ดูว่าตำรวจทำถูกต้องไหม
พอเราเห็นว่ามันมีช่องว่างที่มันผิดพลาด

เราก็เลยพาลุงเนี่ยมาร้องเรียนที่พบตร.
อย่างที่บอกเคสแบบนี้มันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้น
โดนยึดวัวไปเป็นของกลางคุณผู้ชมครับ

นางปฐุมเนี่ยได้นัดกับนายปรีชา
ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูทรเมืองระยอง
จากนั้นนายนรงแก้วเพชรทนายความเนี่ย
ได้พานายปรีชาไปรับวัวของกลางคืนจำนวนหกตัว
แล้วก็มีวัวที่ครบกำหนดออกลูกอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ
โอบกอดวัวที่จากกันไปนานถึงสิบเอ็ดเดือน

เป็นไง จากกันไปนานจนได้ลูกเพิ่มมาเลย
คือตอนที่เสียไปเนี่ยนะก็ตั้งคันอยู่แล้ว
พอได้มาปุ๊บเนี่ยก็เตรียมที่จะออกลูก
พอดีเลย มาตั้งชื่อลูกดีไหม

คุณผู้ชมดีกว่า ผมเห็นคุณจดอะไรยิกอยู่
ยัง นี่คิดสดเลย

พ้นจากการถูกจับไปเป็นของกลางเนี่ยนะ
ว่ามันควรจะชื่ออะไรดีนะครับ
ชื่อคุณชนะอย่าไปตั้งเลย